คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเจี๊ยบเบนจพรอาสยามค่ะ
เธอมีสามีที่ชื่อว่านายธวัชชัยคงมั่งอายุยี่สิบเอ็ดปีอายุห่างกันยี่สิบเจ็ดปีเป็นสามีรุ่นน้อง
ปรากฏว่าตัวนายธวัชชัยเนี่ยค่ะไปแอบคบซ้อนกับผู้หญิงคนนึงอายุยี่สิบสี่ปีเป็นชาวอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
แล้วก็นัดมั่นหมายกันสิบสองธันวาคมที่ผ่านมาแต่ฝ่ายชายไม่ไปครอบครัวของฝ่ายหญิงก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ที่สพสลุยอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรเมื่อสิบสามธันวาคมเรื่องมันก็เลยแดงขึ้นมา
จากเรื่องนี้นะคะตัวนักร้องเนี่ยค่ะตัวคุณเจี๊ยบเบญจพรอาสยามนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
บอกว่าก็เริ่มเอกใจพฤติกรรมของสามีเริ่มเปลี่ยนไปออกไปจากบ้านเป็นอาทิตย์คุยกันแบบติดต่อกันไม่ได้เลย
รู้อีกทีแอบไปคบซ้อนแล้วก็นัดโอ้โหจะมั่นกับผู้หญิงคนใหม่แล้วเธอเลยยืนยันว่าเธอจะฟ้องหย่า
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของนายธวัชชัยสามีของคุณเจี๊ยบเบนจพรนะคะไปคุยกับฝั่งของนายธวัชชัยดูหน่อย
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวอยู่ติดชายหาดทะเลชุมชนบ้านเกาะเตียบ เขาก็เปิดใจเรื่องนี้นะคะ
นายธวัชชัยเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ยากจนอะไรหรอกเขาก็มีบ้านเป็นรังนกนางแอ่น
พ่อแม่สร้างไว้ให้เมื่อห้าปีแล้วเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัวทรัพย์สมบัติพอมีไม่ได้ไปเกาะใครกิน
นายธวัชชัยก็บอกว่าคืออยากจะแบบแจ้งความดำเนินคดีคนที่มาแฉเรื่องนู้นเรื่องนี้หาว่าไปติดยาเสพติดเป็นเด็กเกเรด้วยนะ
เขายืนยันว่าเขาไม่เคยเกี่ยวกับยาเสพติดมีผลการตรวจปัสสาวะจากโรงพยาบาลมายืนยันได้เลย
แล้วก็เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องของหญิงสาววัย ยี่สิบสี่ ปีที่เป็นชาวอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรที่ถึงขั้นกำหนดวันมั่นหมายอะไรกันเนี่ยนะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ

ตัวเองทุ่มเทจนครอบครัวของตัวเองเป็นหนี้เป็นสินเพราะนักร้องชื่อดังคนนี้ด้วย
ก็ต้องรับผิดชอบโดยตรงว่างั้นก็ลงบันทึก

เพื่อความบริสุทธิ์ของเราว่าเราจะมาขอจริง

แต่งจะขอจะมั่นจริงเนี่ย ต้องมีขบวนไปต้องมีขบวนขันหมากต้อง

ถ้าจะแต่งจะมั่น ไม่ใช่ผมไป
คนเดียวได้ ถูกครับ ต้องการหย่ากับเจี๊ยบ เพื่อจะไปขอน้องเขาคนนี้แต่งงานอย่างถูกต้อง ถูกไหม พี่เข้าใจถูกไหม ถูกครับ ถูกต้อง เข้าใจถูกครับ
สรุปว่าธวัชชัยหรือว่าฟลุ๊กสามีหนุ่มของเจี๊ยบเบญจพรเนี่ย
ยืนยันว่าไม่ได้คบซ้อนขอหย่าเจี๊ยบ

เจอผู้หญิงคนนี้แล้วก็มีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ
ส่วนแม่ของฟลุ๊กนะครับ
แม่ของสามีของเจี๊ยบเนี่ย

บอกว่าที่มีข่าวหรือว่าจะเจี๊ยบเบนจพรเข้าใจว่า
พ่อกับแม่ของฟลุ๊กธวัชชัยรู้เรื่องด้วย

อันนี้ไม่จริงเลยนะฮะไม่รู้เรื่องด้วยเลยนะครับ
แล้วก็คุยเรื่องนี้กับเจี๊ยบไปแล้ว
แม่บอกว่าเนี่ยตอนที่โทรคุยกัน
แล้วก็เปิดให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังด้วยนะครับ
เดี๋ยวท่านลองฟังดูนะฮะ แม่ก็รู้นี่ว่ามันมาที่บ้าน ทำไมแม่กับพ่อต้องหลอกเจี๊ยบล่ะ หลอกอะไรเจี๊ยบมันเพิ่งมาวันที่แม่กลับมา

ที่พวกเก่งอะแม่ควรบอกเจี๊ยบสักคำว่า ลูกชายแม่เป็นผู้หญิงคนใหม่ ไม่ใช่แม่มาเถียงเจี๊ยบชอดชอด เจี๊ยบแล้วเพราะฉะนั้นแม่ก็ไม่คุยแล้วเพราะแม่บอกว่าแม่รู้แล้วแม่ก็โทรเลยก็เรียกแม่ไปอะ แม่ไม่ได้รู้เลย อ่าก็
เราก็ฟังความให้ทั้งสองฝ่ายนะฮะที่เหลือก็เดี๋ยว
สามีหนุ่มบอกว่าอย่างนี้เขาจะว่ายังไงต่อครับค่ะ